ไม่มีเส้นเงินเส้นไหนสักเส้นที่มาถึงผม
เพราะผมไม่เคยรับเรื่องเว็บพนัน

แต่ว่าวันนี้การค้นบ้านผมไม่เป็นไร
มีหมายค้นผมต้องไปตามคำสั่งศาล
นะครับนะแต่ว่าผมจะเรียนก่อนว่าการขอหมายค้นวันนี้
เป็นการขอหมายค้น โดยไม่ปกติ
เพราะไม่ได้บอกสารว่าเป็นหมายค้น

ทั้งที่ผมก็อยู่บ้านนี้มาตลอด
ก็ไม่เป็นไรนะผมก็แสดงผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไปแล้ว

ก็คือคนจ่ายค่าไฟก็คือเป็นลูกน้องผม
เราก็ให้ให้เด็กเอามึงไปจ่ายไปจ่ายมันมันไม่กี่ตังค์เองนะค่าไฟ
ก็หมื่นกว่าบาทเองนะครับมันมันมันคำว่าจ่ายค่าไฟบ้านผม
มันผมไม่ได้ให้เจ้าของเว็บพนันมาจ่ายให้ถูกไหมครับนะเออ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

แต่ว่าเราเนี่ยต้องต้องยืนตัวตรงต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกน้อง
คือถ้าลูกน้องนิ้วไหนร้ายก็ต้องตัดนะนิ้วไหนร้ายก็ต้องเอาทิ้งไป
เรื่องนี้มันก็มีมีรู้อยู่แล้วว่ามันมีการไปไปไปตรวจเช็คไปอะไรต่างๆ
ผมรู้อยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าแต่เพียงแต่ว่า

เพราะถือว่ามันเป็นเรื่องของของเด็กก็ว่าไปนะ
เด็กทำงานจะไปขัดแย้งกันหรือไม่ขัดแย้งว่าไป
แต่ว่าวันนี้มันลามมาถึงผม ถูกไหมมันลามมาถึง
สึกท้อแท้ไหมครับท่านท่านทำหลายคดีจนแบบเหมือนเป็นเด่นสุดในในในบตรอ่า

ไม่ได้ท้อแท้ถามว่าวันนี้เราเรายึดหลักว่าเราทำงานให้ประชาชน
เราทำงานให้สังคมนะครับผมก็ยังยังออกมาทำงานตามปกตินะฮะ
คือถามว่า การเป็นนักเรียนร้องตำรวจเขาก็มีอุดมคติอยู่แล้วว่า
ทนต่อความเจ็บใจนะครับไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากนะครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อเราถูกหล่อหลอมมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องรับแรงเสียดทานให้ได้นะครับนะถ้าถ้าเรา
ถ้าเราคิดจะอยู่นิ่งเฉยเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ก็อยู่รอเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับนะแล้วก็รออาวุโสไป
วันนี้มัน ผมไม่ได้มีความผิดนะครับนะมันยอมรับว่าเป็นลูกน้องใกล้ตัวผมโดนนะครับ
แต่ลูกน้องต้องมีพิสูจน์ให้ได้นะครับวันนี้เอ่อตราบใดก็ตามนะครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับวันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนนะครับ
ลูกน้องก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะคุณก็ต้องไปชี้แจงให้ได้ว่า
เส้นเงินที่มันมาที่คุณเนี่ยคือเส้นเงินของอะไร นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้เส้นเงินพวกนี้เนี่ยมันไม่มีมาเกี่ยวกับผมหรอก
เพราะผมไม่เคยโอนเงินไปให้ใครนะครับผมก็ใช้จ่ายค่าไฟก็ให้เหล็กไปจ่ายนะครับ